ร้อย ช่าง
แล้ว อืม อืม ให้บีไปแดกมาออกมาแล้ว ไปต้มต่อนุ ให้บีไปต้มมา โอ้ มาดูที่ตัวไหน
ข้อไก่อะ นั่นแหละ ตัวที่ตายเนี่ยตัวพ่อพันธุ์เนี่ย
มันราคาเท่าไหร่เนี่ย ตายแล้วมันมันคายออกมา มันคายออกมา ห้าหกพัน
ค่าอยู่ตีก็เจ็ดพันก็ได้ เจ็ดพันนะอืม
ก็ย่อนออกมาแล้วใช่ไหมเนี่ย ขย่อน ขย่อนออกมาพร้อมหนู ซี่โครง อืม

ตัวนี้ พ่อพันธุ์ ใช่ ค่ะพ่อพันธุ์
ม ทำไงจะจับได้

แต่อีขยงอะไม่รู้มันกินกินเตี้ยกินน้ำยังไงอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้ว
แล้วใครไปลากมา อ๋อ อ๋อลูกลูกน้องที่สวนน่ะ ดูเขา ปล่อยเยี่ยวอย่างเงี้ย ลากไปล้าง ฟังแล้วมั้ง แล้วเนาะ นี่มัน
ขย้อนออกมาแล้วเนี่ย มันก็ดูตัวเล็กไปเลย แต่ก็ถือว่า
ติดตามอยู่ติดตาม อ๋อโทษ

หา ก็เลยไม่ได้อ่านก็เลยแชทไปหาลงกร ขึ้นทุก วันล้าง ทุกวันก็ ไม่ไหว อืมเห็บ เกาะคอ เห็บเกาะคอมัน เต็มเลยอะ อืม โอมโอมไปเอาตังช่างบ้านเจ๊แล้วมาช่วยกิโล แต่ทีนี้เขาจับคนเดียว ฉีดทุกวัน เอาน้ำฉีดไล่ทุกวัน ต้อง

เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปถ่ายรูปให้เขาอีก ไม่ไหวอะ

ยังไงดี หา มันดูรู้ไหมมันตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ปล่อยมา อย่าแกล้งนะ ก็อยากจับไม่ทันหมุนสา เดินมาถึง นี่ทีเนี้ยมากันเต็มเลยเนาะ อือหือ คราวนี้ต้องให้โดนหวยแล้วนะ อุ้ยดูปากดิ ขากรรไกรมัน
สองเมตรห้า ดอกเออ เอาหางเข้าก่อน
สาธารณ์ใจมันเอาหางเขาก่อน